เจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับติดตามข่าวสารกันต่อนะครับ
มาดูเหตุความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เกิดขึ้นนะครับ
นี่พาดหัวในหน้าหนึ่งโจรใต้ป่วนระเบิดตู้กดเงินหลายจุดสามจังหวัดช่วงถือศีลอดนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งก็มีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยหลายพื้นที่เลยนะคะ รวมใช่ฮะ
รวมแล้วเกิดอุบัติเหตุเกิดระเบิดสิบกว่าจุด
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปไล่เรียงทีละจังหวัดกันเลยนะคะคุณผู้ชม
พาคุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ก่อนค่ะ
หรือว่าธกสที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ครับ
จับภาพผู้ต้องสงสัยแต่งกายเป็นหญิง เอาระเบิดเนี่ยมาวางไว้ก่อนที่จะเกิดระเบิดขึ้นมาเมื่อคืนนี้นะคะ
ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งตรวจสอบ โดยคนร้ายก็ลอบก่อเหตุวางระเบิดในเวลาไล่เลี่ยกัน ที่ปัตตานีเนี่ยมีทั้งหมด เจ็ด จุด
ในพื้นที่ สี่ อำเภอ คืออำเภอเมือง สายบุรี หนองจิก แล้วก็ยะรัง
จุดนี้มีผู้บาดเจ็บนะครับคือนางสาวสมจิตศรีสมบัติ
แล้วก็จุดต่อไปก็จุดที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ
ถนนกลาพอตอนนี้ถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลปัตตานี
ล่าสุดเท่าที่ทีมข่าวเราตรวจสอบเนี่ยคืออาการปลอดภัยแล้วนะคะ
คนคือมีหนึ่งนางสาวสมพิษสกุลวิจิตร
กับอีกคนนึงคือนางสาวสมจิตศรีสมบัตินะคะ
ด้านพลตำรวจตรีปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บังคับการตำรวจภูธรปัตตานี
ก็สั่งกำชับให้หน่วยกำลังทั้ง สิบห้า โรงพักในพื้นที่ สิบสอง อำเภอ
ให้ควบคุมพื้นที่ส่วนที่กำลังร่วมทุกฝ่าย
แล้วก็ดูแลความปลอดภัยตามสถานที่สำคัญ
รวมถึงดูแลความปลอดภัยในชุมชนอย่างเข้มงวดด้วยนะคะ
แล้วก็เชื่อว่ากลุ่มคนร้ายเป็นสมาชิกแนวร่วมชุดใหม่
ผสมโรงร่วมก่อเหตุในเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ

ส่วนที่นราธิวาสนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็อีกหนึ่งพื้นที่นะครับ
ก็เป็นพื้นที่หลังฐานปฏิบัติการนปภสามสิบเอ็ดที่อำเภอธานโต
รวมทั้งสิ้นที่นราธิวาสสี่จุดนะครับ
ก็จุดแรกนะครับสำหรับที่นราธิวาสนะครับ
คนร้ายก็ลอบวางระเบิดนะครับในพื้นที่ของ
ตั้งอยู่ริมถนนหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลมะรือโบตก
แต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
และอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือที่บาเจาะนั่นเองนะครับ
อยู่ห่างจากทางเข้าน้ำตกป่าโจที่ตำบลบาเจาะเสียหาย
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าเหตุระเบิดทั้งสองจุด
คนร้ายใช้ระเบิดแสวงเครื่องแบบตั้งเวลาวางไว้

แล้วก็ไม่มีรายงานของผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
อกจากนี้ในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับ
คนร้ายยังใช้อาวุธสงครามยิงถล่มใส่ฐานปฏิบัติการ
โดยเฉพาะกิจนาวิกโยธินที่ สามสิบสอง
ซึ่งตั้งอยู่ภายในสำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคที่อำเภอบาเจาะด้วยนะครับ
เรื่องต้นทั้งสามจุดก็ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
ซึ่งเจ้าหน้าที่ทราบว่าคนร้ายที่ลอบก่อเหตุในครั้งนี้
จุดนั้นอำพรางตัวด้วยการแต่งกายเป็นผู้หญิง
หมวกกันน็อกแล้วก็ลอบนำระเบิดไปวางไว้
หลังจากนั้นประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีจึงเกิดเหตุระเบิดขึ้น
ล่าสุดนะครับเจ้าหน้าที่เพิ่มความเข้มงวดในการรักษาความปลอดภัย
พร้อมกับตั้งจุดตรวจจุดสกัดในพื้นที่ล่อแหลมและเสี่ยงภัย
เพื่อป้องกันคนร้ายก่อเหตุซ้ำแล้วนะครับ
คุณผู้ชมคะมาดูที่ยะลาบ้างค่ะ
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ก็เกิดระเบิดทั้งหมด สี่ จุดนะคะ
ซึ่งเป็นในเขตเทศบาลตำบลบันนังสตาเนี่ยสามจุด
แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษนั่นเอง

ในเขตเทศบาลตำบลบันนังสตาก่อนนะคะ
จุดแรกเนี่ยคือเกิดขึ้นที่หลังโรงเรียนบันนังสตาวิทยา
จุดที่สองบริเวณชุมชนเมืองใหม่
เยื้องกับสำนักงานการยางแห่งประเทศไทยสาขาบรรนังสตา
ส่วนจุดที่สามก็คือบริเวณด้านหลังสำนักงานที่ดิน

ใช่แล้วก็จุดนี้มีบ้านพักของนางวันนาลีสกุล
อายุแปดสิบปีได้รับความเสียหาย
แต่ว่านางวันนากับลูกสาวที่อาศัยอยู่ในบ้าน

นอกจากนี้คนร้ายยังลอบวางระเบิด
เสาไฟฟ้าริมทางหลวงสาย สี่หนึ่งศูนย์ ยะลาเบตง
พื้นที่บ้านปาลอบาตะหมู่สิบสามตำบลตลิ่งชัน

คือคนร้ายลอบวางระเบิด
เป็นโรงจอดรถบ้านพักนิคมทานโต
หลังฐานปฏิบัติการหน่วยปฏิบัติการพิเศษสาม

ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับสถานีตำรวจภูทรธานโต
ตกลงบริเวณโรงจอดรถที่ตั้งอยู่ติดกัน
แล้วก็เป็นเหตุให้รถกระบะของทางราชการได้รับความเสียหาย
ตกลงในบริเวณหลังโรงครัวอบตบ้านแหร
ทำให้ท่อประปาแตกเสียหาย

คนร้ายนำระเบิดแบบไป๊บอมชนิดตั้งเวลาไปวางไว้

ปิดท้ายกันที่จังหวัดสงขลาค่ะ

ในพื้นที่สองอำเภอคืออำเภอเทพากับอำเภอสบาย้อย
ริมถนนสายเอเชียหาดใหญ่ปัตตานีอำเภอเทพา
เคยลอบวางระเบิดแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ห้วยบอนที่ตำบลบ้านโหนดอำเภอสบาย้อย
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็จะเข้าตรวจสอบพื้นที่ที่เกิดเหตุ
ทั้งสองจุดในวันนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ด้านตำรวจภูทรสะเดาก็มีการวางมาตรการ

เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว
โดยวางกำลังเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ
รวมถึงอาสาสมัครประจำจุดเข้าออกอำเภอสะดาว
รวมถึงพื้นที่บ้านไทยจังโหลน
แล้วก็ย่านการค้าธนาคารร้านทอง
รวมถึง พื้นที่บ้านไทยจังโหลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
เหตุการณ์ก็เท่าที่ตรวจสอบ
เมื่อคืนที่ผ่านมาเหตุการณ์ยังคงเงียบสงบค่ะ
แล้วก็นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็ยังคงเที่ยวกันตามปกติ

จากลงมือได้ง่ายนะครับแล้วก็คนร้ายลงมือพร้อมกัน
ว่าคนร้ายเป็นกลุ่มเดียวกันแล้วก็มีการวางแผนเป็นอย่างดี
ใช่คือเหตุการณ์ไล่มาเลยนะคะคุณผู้ชมแต่ช่วงทุ่มหนึ่ง
แล้วก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้พี่น้องไทยมุสลิม
เป็นช่วงการถือศิลปอดเดือนรมดร
ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาหลังจากละสินอดพอดีเลยนะคะ